อาคารในเขตสังควาสเช่นกุฏิซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์นั้นไม่มีข้อกำหนดว่าจะต้องเป็นรูปทรงอย่างไร
กุฏิส่วนมากก็มีลักษณะดังเรือนราษฎรเพราะพระภิกษุก็คือราษฎรที่มาบวชนั่นเอง
อาคารโดยทั่วไปอาจจำแนกได้ดังนี้
พระภิกษุสร้างขึ้นเองโดยประกาศสามครั้งแล้วไม่มีผู้ใดคัดค้าน
ราศดรปลูกถวายพระภิกษุด้วยความศรัทธา
ราศดรยกบ้านเรือนของตนถวายแก่พระสงฆ์
เกิดจากเชื่อว่าบ้านที่อยู่มาเกิดมีผีปีศาจสิง
หรือมีคนในบ้านเจ็บไข้จนตายไป ทายาทจึงได้รื้อเรือนไปปลูกถวายวัด
หรือพระมหากษัตริย์ทรงถวายเรือนของบรรพชนของพระองค์เพื่อสร้างเป็นกุฏิสงฆ์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา